ไปที่โคราชกันหน่อยนะคะโคราชนี่มีเหตุสะเทือนขวัญเลยค่ะ
เพราะว่าหลานไม่รู้หลอนอะไรแหละแต่ลักษณะคือดูมืนเมา
ไม่รู้เมายาเมาเหล้าหรือว่าเมาอะไรอะนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าเป็นเพราะความเครียดเพราะที่บ้านมีแต่คนสติไม่สมประกอบ
ตายคาบ้านครับแล้วบังคับขู่ฆ่าน้องชายบอกว่า
ให้ช่วยเอาศพไปทิ้งให้ด้วยไม่อย่างนั้นเขาจะฆ่าน้องอีกคนนึงอะค่ะ
นี่พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุก็มาดูที่ท่อระบายน้ำที่อยู่ห่างจากบ้านหลายกิโลเหมือนกันนะคะ
ส่องไฟเข้าไปก็เห็นศพเลยนะคะศพเนี่ยสภาพคือมีผ้าสีชมพูห่อไว้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างออกมาเปิดผ้าดูเนี่ยก็เห็นว่ามีร่องรอยถูกของมีคมปาดคอเกือบขาดนะคะ
นั่งอยู่ในอาการมืนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
มีมีดดาบยาวกว่าสองฟุตวางอยู่ข้างตัวด้วยนะคะ
ก็เลยคุมตัวไปขังไว้ที่สพบัวใหญ่
รอจนส่างเมาถึงค่อยสอบปากคำ
มารู้ทีหลังว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยคือหลานของคนตาย
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็ไปดูที่หน้าบ้านหลังนึงตอนประมาณสักตีสองสิบสองนาทีนะคะเช้ามืด
ร่างที่สองตรงกลางคือร่างป้าที่ตายไปแล้ว
ถ้าไม่ช่วยเอาศพป้าไปทิ้งจะฆ่าอีกรายหนึ่ง
ก็เลยต้องนั่งซ้อนท้ายซ้อนสามกันมาประคองศพกันมา
แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งด้วยนะคะที่เห็นแสงไฟมาก่อนขี่ผ่านหน้าบ้าน
ซึ่งกล้องวงจรปิดสามมุมมุมเมื่อสักครู่นี้
มุมนี้และอีกมุมนึงเนี่ยก็คือเป็นช่วงเวลาเดียวกันหมดเลยตีสองสิบสองนาทีนะคะ
เริ่มจะพูดรู้เรื่องแล้วก็ตำรวจคุมตัวไปทำแผนนะคะ
เขาเล่าบอกว่าปกติเขาไม่ได้มาอยู่ที่บัวใหญ่หรอก
เขาอยู่ที่อำเภอพิมายนานทีจะกลับบ้าน
ทีนี้ก่อนก่อเหตุนะคะเพิ่งกลับมาที่บ้านแล้วก็รู้ว่าที่บ้านเนี่ยเข้าโครงการ
เพราะมีแต่คนสติไม่สมประกอบเขาเลยเครียดค่ะ
พอเครียดเสร็จปุ๊บเห็นป้านอนหลับอยู่บนม้านั่งยาวหน้าบ้าน

เขาบันดาลโทษะที่เห็นป้าหลับ

คว้ามีดยาวที่วางอยู่ข้างบ้านกระหน่ำฟันไปที่คอป้าสามถึงสี่ครั้ง
ป้าตายตรงนั้นเลยอะค่ะ

บังคับให้น้องชายช่วยขนย้ายศพป้าไปทิ้งที่อ่างเก็บน้ำ
พอถึงก็โยนศพลงด้านล่างแล้วก็กระโดดลงไปเอาศพใส่ไว้ในท่อ
ตอนทำแผนเนี่ยเซฟร้องไห้นะ
เขาบอกว่านี่คือความผิดพลาดที่สุดในชีวิตเขา
ขอป้าอภัยให้เขาด้วย
ก็เมาขาดสติเลย ครับก็เลยทำ สิ่งที่เออผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตอะ

เหตุมันเกิดแวบเดียวอะพี่เออมันเกิดไม่ถึงเออยี่สิบวิอะ

ไม่เลยครับ อภัยให้ผมด้วยแค่นั้นเลย
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
เจอในโฟในโฟคือน้องชายคนที่นั่งซ้อนท้ายประคองศพเอาไปทิ้งที่ท่อระบายน้ำค่ะ
เขาก็พาไปดูในบ้านเลยว่าเนี่ยมันมีแต่รอยเท้าเปื้อนเลือดเต็มไปหมด
แล้วก็ไล่ไปดูตามทางที่ไปทิ้งศพนะคะ
เขาเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
พี่ชายคือในเซฟเดินวนอยู่รอบบ้าน
แล้วอยู่ก็ถือมีดาบไปกระหน่ำฟันป้าที่นอนหลับอยู่ที่แคร่หน้าบ้านเลย
ตอนนั้นน่ะโฟบอกโฟหลับอยู่โฟไม่ได้ยินอะไรเลย
จนกระทั่งพี่เดินถือมีดดาบมาที่ห้อง
ถีบประตูโครมโฟก็สะดุ้งตื่นเลย
พี่บอกกับโฟบอกมึงลุกเลยนะกูเพิ่งฆ่าป้าตาย

ถ้ามึงไม่ช่วยกูเนี่ยเดี๋ยวกูฆ่ามึงอีกคนนึง
โฟบอกฮะเพิ่งตื่นคือสติหลุดไปเลยค่ะ

แต่มือมือพี่มีมีดเปื้อนเลือดป้าอยู่

ได้แค่ตั้งสติแล้วก็ยินยอมตามออกไป
เพราะกลัวว่าจะถูกฟันตายเอาอีกคนนึง

เอามีดจี้คอให้เดินไปหน้าบ้าน

เพราะป้าโดนฟันหลายแผลจนคอเกือบขาดอะ

ก็เลยเอาผ้าห่อร่างไว้เพราะไม่กล้ามองศพ
ห่อเสร็จก็ต้องเอาแบกขึ้นไปประคองร่างไว้ตรงกลางอีก
เพราะร่างเอียงไม่งั้นเดี๋ยวพากันล้มอีกอะค่ะ
ขี่ไปได้สองร้อยเมตรจัดทีนึง
ขี่ไปต่ออีกห้าร้อยเมตรเอาจัดอีกทีนึง
พี่ชายก็ขู่ฆ่าตลอดทางเลย
ก็ขี่วิ่งลัดเลาะทางรถไฟไปรวมแล้วเนี่ยสามกิโลเมตรกว่าได้
ไปจนถึงฝ่ายน้ำล้นนะคะแล้วพี่ชายก็บอกเขาว่า
โฟ มึงอุ้มตรงหัวนะ เดี๋ยวกูอุ้มตรงขาแล้วโยนลงไปเลย
พูดแบบนี้เลยค่ะเขาก็อาศัยจังหวะที่พอกำลังอุ้มอยู่
พี่ต้องลงไปข้างล่างก่อนเพราะว่าระดับชั้นมันสูงไง
อาศัยจังหวะพี่กระโดดลงไปด้านล่างเพื่อดึงศพลากเข้าไปยัดไว้ในท่อค่ะ
เขาขี่รถหนีเลยนะ แล้วไปแจ้งตำรวจเลย ครับ
ตำรวจถึงได้มาจับตัวได้ทันควันแล้วเซฟก็เลยนั่งอยู่ใกล้ใกล้ท่อระบายน้ำ
เพราะไม่มีรถกลับไงเพราะโฟขี่หนีไปแล้วตำรวจก็เลยจับได้อะค่ะ
ปกติเราก็ถามว่าพี่ชายเป็นคนยังไงคือเขามีอาการเครียดมีอาการป่วยหรืออะไรไหม
โฟบอกพี่ผมชอบดื่มเหล้าและเสพยา
สองอย่างนี้มันน่าจะเป็นคำตอบได้ว่าเขาเครียดอะไรหรือเขาคลั่งอะไร
แต่เอาจริงตลอดเวลาที่อยู่กันมาเนี่ยก็ไม่เห็นว่าพี่จะเคยมีปัญหากับป้านะ
ผมว่าเขาหลอนยามากกว่า

ครับมาคบว่าเออพาไปอำพางศพอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าว่าไม่ไปด้วยจะฆ่ามึงต่อจะฆ่าทุกคนอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็เคยเห็นลักษณะนั้นแหละคือว่าเขาฆ่าคนไปแล้ว
ผมก็ทำอะไรไม่ถูกถูกขู่ด้วย
แล้วผมก็คิดหาตัวรอดหาจังหวะที่ว่าจะเออเรามาพาเขามา
เราเอาไปส่งเสร็จปั๊บเราหนีมาเลย
ก็คนดีปกตินี่แหละครับแต่เขาเงียบ

แล้วกับป้าเราแกชอบดุด่าว่าเรา
เพราะอะไรทำไมเขาถึงทำร้ายป้า ไม่
ครับเขาอาจจะไม่รู้เขาอาจจะเป็นเพราะยาเสพติด

ผมแย่เลยครับผมช็อกเลย
เราได้คุยกับเพื่อนบ้านของบ้านหลังนี้ค่ะครับ
เพื่อนบ้านให้ข้อมูลมาฟังแล้วอาจจะยิ่งตกใจ
คือเขาบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันทั้งหมดสี่ชีวิต
คนแรกก็คือคุณป้าที่เป็นผู้ตาย
คนที่สองคือพี่ชายคนโตของคนก่อเหตุ
คนกลางคนที่สามก็คือคนก่อเหตุ
และคนสุดท้อง ก็คือน้องชายคนเล็กเนาะของคนก่อเหตุ

คือเพื่อนบ้านบอกว่าทั้งสามคนนี้อยู่ในโครงการของทางอำเภอหมดเลย
โครงการที่ว่าก็คือโครงการ
คือเข้าข่ายป่วยทั้งบ้านเข้าข่ายนะ
แต่ทุกคนอยู่ในโครงการหมดเลยค่ะ
มีแค่คนเล็กสุดนี่แหละเป็นบุคคลเฝ้าระวัง
ก็คือยังไม่ฟันทง

แต่มีความสุ่มเสี่ยงใช่ก็เลยแค่เฝ้าระวัง
เซฟเนี่ยจริงแล้วชาวบ้านเรียกกันว่าในเหี่ยวนะคะ
เซฟนี่ปกติที่ว่าเขาบอกเขาอยู่อำเภอพิมายไม่ค่อยได้กลับมาที่บัวใหญ่ใช่ไหม ครับ

รักษาอยู่ที่อำเภอพิมายนี่เพิ่งกลับมาอยู่หลังนี้ได้ไม่นานเอง
คือตัวเพื่อนบ้านคนนี้บอกมีหน้าที่ดูแลทั้งสี่คน

มีรายได้ก็เงินจากคนพิการเป็นเงินคนพิการของป้า ที่ถูกฆ่าไปเนี่ยนะคะ ครับ
แล้วก็จากแม่ของทั้งสามคนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศก็จะโอนมาให้ทุกเดือน
ส่วนน้องคนเล็กเนี่ยก็มีการทำงานรับจ้างบ้าง
คนก่อเหตุเนี่ยเงียบแต่ก็ไม่ได้มีท่าทีดุร้ายอะไร
คือเพื่อนบ้านบอกไม่รู้เหมือนกันว่าเสพยาไหม
แต่เรื่องเหล้านี่มั่นใจเลยเพราะมาขอเงินกินเหล้าออกจะบ่อย
ถ้ามีจริงก็คงแอบไปเสพอะแหละ
เมื่อคืนสามทุ่มเขาเพิ่งได้คุยกับแม่ของเด็กๆทั้งสามคนอยู่เลยแม่ก็บอกว่า ให้เงินซื้อเหล้าได้บ้างนะแต่ไม่ต้องให้เยอะ แล้วพอมารู้ข่าวตอนเช้าแม่ของเซฟนั่นแหละไลน์มาบอกบอกเซฟฆ่าป้าตายแล้วเดี๋ยว
แม่จะบินกลับมาวันที่สิบห้าเมษายนนี้มาร่วมพิธีเผาเขา
ในฐานะเพื่อนบ้านและคนดูแลเขาบอกเขาช็อกมาก
คือเมื่อวานเพิ่งซื้อซื้อก๋วยเตี๋ยวไปให้คนตายอยู่เลยอะ
ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
เขาจะไม่ทำให้เราเห็นเพราะว่าหนึ่งเราไม่ชอบ

ขนาดที่ว่าขอเงินกินเหล้าเมื่อวานขอเงินกิน
เราก็เข้าใจว่าเขาเคยพูดเล่น
อืม ป้าแอนแกก็เป็นคนที่สติไม่ค่อยดีอยู่แล้ว

ทางด้านเพื่อนบ้านอีกคนนึงก็บอกเหมือนกันนะคะว่ากลางดึกก็ได้ยินเสียงผู้ก่อเหตุเอะอะโวยวายไล่คนในบ้านบอกให้ไปอยู่ที่อื่นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไล่ใครเพราะก็อยู่กันตั้งสี่คน นะคะ ที่ผ่าน มาถามว่าเคยไปตักเตือนไหมก็ เคย แต่โดนข่มขู่กลับมาบอกอย่า มายุ่งเขาก็ไม่กล้าเตือนนะคะเพราะ ว่า ก็กลัวเหมือนกัน มารู้ตัวอีก ทีคือตอนได้ยิน เสียงคน เปิดหน้าต่างเนาะมันร้อนเนาะ ตอนนั้นได้ยินเสียงเหตุการณ์ยังไงไหมครับเหตุการณ์มันก็ลบกัน เนี่ย ไล่กัน ออก จากบ้านไปออกจากบ้านกูบ้านแม่กู สตาร์ทรถออก ไปแล้ว แล้วก็ เห็นตำรวจเข้ามาเต็มบ้านถึงได้รู้ว่าอ้าว ใครเป็นคนไล่ครับ หลาน ชายเหรอ
ยายมันเชื่ออะไร
ส่วนประธานชุมชนตลาดน้อยถนนรถไฟสี่ก็บอกนะคะว่า
พอรู้ข่าวแล้วก็ตกใจมากจริง
เพราะเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ตำรวจแล้วก็อสมยังเข้าไปที่บ้านอยู่เลย
ไปดูอาการของพี่ชายคนโตพี่ชายของคนก่อเหตุ

ซึ่งคนก่อเหตุก็อยู่ก็ยังมานั่งคุย
มานั่งถ่ายรูปกับเจ้าหน้าที่ยิ้มแย้มอยู่เลย

น่ากลัวมากนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับ
ดังนั้นก็เดี๋ยวคงต้องเฝ้าดูต่อไปสำหรับคนที่เหลือในบ้านนี้ด้วยนะครับ